มาดูความพร้อมการเดินทางกันบ้างนะครับ
เริ่มจากการเดินทางทางน้ำก่อน
สมุทรสงครามบอกว่าณขณะนี้เตรียมพร้อมแล้วนะครับ
เพราะว่าในแม่น้ำแม่กลองเองก็อาจจะมีการจัดกิจกรรมต่าง
การเดินเรือต่างตอนนี้ระมัดระวังนะครับ

เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นครับ

ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ได้รับอุบัติเหตุทางถนนครับ

การจัดซ้อมแผนรับมืออุบัติเหตุ

นายจักรพงศ์พันเพ็งและคณะกรรมการ

ศูนย์ป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัย
ช่วงเทศกาลปีใหม่อำเภอสำโรง
ก็เลยจัดซ้อมแผนรับมืออุบัติเหตุ
ก็มีการสาธิตแบบที่เห็นนี่แหละครับ
สมมุติว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

จะปฐมพยาบาลดูแลช่วยเหลือ

ส่วนนี้บรรยากาศที่จังหวัดสุรินทร์

ว่าราชการจังหวัดก็เป็นประธานอ่านสาร

กล่าวคำไว้อาลัยเนื่องในวันรำลึก
ถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน

ช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้า

แล้วก็ด่านตรวจรองแบบบูรณาการ

แล้วก็กำหนดให้ทุกหมู่บ้านจัดตั้งด่านชุมชน
ทุกหมู่บ้านอย่างเข้มงวดอีกด้วยค่ะ

ป้องกันและลดความสูญเสียจากภัยธรรมชาติ อุบัติเหตุทางถนน เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
และในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ เป็นการสร้างความตระหนักสร้างจิตสำนึก
ด้านความปลอดภัยให้กับประชาชนให้ประชาชนได้เห็นถึงความสูญเสีย
จากภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาติและอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ขณะที่แขวงทางหลวงพิษณุโลกที่สองครับก็เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับในช่วงปีใหม่
ซึ่งจะเดินทางไปตามเส้นทางหลวงหมายเลข สิบสอง พิษณุโลกลมศักดิ์
เพราะมีการซ่อมแซมพื้นผิวถนนตลอดเส้นทาง ระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตร
เตือนนะครับว่าขับขี่ต้องใช้ความระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎการจราจรอย่างเคร่งครัด
ส่วนความคืบหน้าของการปรับปรุงซ่อมแซมถนน
ตอนนี้นะครับแล้วเสร็จไปประมาณร้อยละแปดสิบ
และจะสามารถคืนผิวการจราจรได้ตามปกติ
ว่าก่อนสิ้นเดือนมกราคมปีหน้าครับ ปิดท้ายกันครับที่สมุทรสงคราม
นายพิสุทธิ์อมรยุทธ์ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค สาขาสมุทรสงคราม
เตือนให้ผู้ประกอบการเดินเรือในแม่น้ำแม่กลองและตามลำคลองสาขาต่างๆ
ช่วงปีใหม่นี้นะครับทางกระทรวงคมนาคมกำหนดให้ระหว่าง
ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีนี้ถึง สี่ มกราคมปีหน้า
เป็นการเฝ้าระวังและป้องกันอุบัติเหตุเพื่อความปลอดภัยทั้งชีวิต
และทรัพย์สินของผู้โดยสารและผู้ประกอบการครับ